คือเป็นเหตุสลดเลยนะคุณผู้ชมบ่ายสามโมงเมื่อวาน
อันนี้กู้ภัยรับแจ้งเหตุว่ามีคนจมหายไปนะเนี่ย

นี่ที่ท่องเที่ยวเขานะเนี่ย เออวิวสวยเลยคุณผู้ชมฮะ
ผู้สูญหายจมน้ำห่างจากฝั่งประมาณยี่สิบเมตร
กู้ภัยก็งมอยู่สี่สิบนาทีนี่ตอนเตรียมตัวลงไปครับ
ไปสี่สิบนาทีงมร่างขึ้นมาได้
ชื่อว่านายภูลสวัสดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพของเขาคือไม่ได้ใส่เสื้อนะคุณผู้ชมมีแค่กางเกงขาสั้นสีดำครับ
แต่ไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้โดนทำร้ายอะไร ทราบว่าผู้ตายเป็นลูกศิษย์วัดในจังหวัดยโสธร
ตัวในภูลสวัสดิ์เนี่ยมากับพระสงฆ์นะและคณะลูกศิษย์วัด
หลังจากไปทำบุญในวัดเขตอำเภอหนองพอกแล้วก็มาแวะกันตรงนี้เลย
ก็วิวดีก็เลยแวะฉันเพลอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเนี่ย ลูกศิษย์วัดวัดเดียวกันอีกคนหนึ่งชื่ออิสรานุวัฒน์
เล่าให้ฟังว่าตอนที่นั่งกินข้าวอยู่เนี่ย คือตัว ภูลสวัสดิ์ไปเห็นห่วงยาง
ซึ่งคาดว่าลอยมาจากที่ที่คนเล่นน้ำกันอยู่อีกฝั่งนึงภูลสวัสดิ์ก็ในฐานะที่มีเจตนาดีจะว่ายน้ำไปเก็บให้
แล้วตอนนั้นตัวเขาเองก็คืออิสรานุวัฒน์และลูกศิษย์วัดคนอื่นเตือนแล้วนะ
เฮ้ยภูลสวัสดิ์อย่าเลย ปล่อยไปดีกว่าปล่อยให้มันลอยไปดีกว่า ครับ
แต่ภูลสวัสดิ์ยังบอกว่าไม่เป็นไรเราไหวก็เลยว่ายน้ำไปเอาห่วงยางห่างจากฝั่งยี่สิบเมตร
แต่พอภูลสวัสดิ์ว่ายไปใกล้ห่วงยางครับ หมดแรง ไม่ไหวแล้วตะโกนขอช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย อิสรานุวัฒน์กระโดดน้ำตู้มตามลงไปช่วย ครับ

มันทำอะไรต่อไม่ได้อะ สุดอะคือคืออยู่คนเดียวไม่ได้

พี่เบิร์ดน้ำแข็งไม่เคยเป็นเลยนะจนมากระทั่งท้อง
แล้วอันนั้นคือแบบเป็นครั้งแรกที่เป็นแบบในชีวิตกรี๊ด
เป็นไงความรู้สึก เออมันแบบไม่ไหวเลยอะ

หรือถ้าบางคนนอนแล้วเป็นบนเตียง
พี่เคยนะนอนกลางคืนแล้วเป็น
ใช่โอ้โหแทบตายเจ็บ
คุณผู้ชมแล้วผู้ตายเนี่ยคือนายภูลสวัสดิ์นะ

เพิ่งเข้าเกณฑ์ทหารจับได้ใบแดง

จะเข้ากรมวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
แต่มาเกิดเหตุเศร้าสลดกับเขาซะก่อนครับ
โอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยจริงฮะ
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ก็นำร่างของคุณสวัสดิ์ไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ